สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขีดเส้นใต้วันอาทิตย์วันนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวแท้ๆเลยครับ
เรื่องของน้ำมูกน้ำมันพลังงานนี่แหละ ในช่วงระยะหลังๆท่านเคยได้ยินใช่ไหมครับ
จะมีกลุ่มคณะบุคคลขึ้นมาเขาเรียกร้องว่าไหนๆจะปฏิรูปประเทศกันแล้วเนี่ย
ให้ปฏิรูปพลังงานด้วย เขาบอกประชาชนว่าถ้า ปฏิรูประบบพลังงานได้
อย่างที่เขาว่าเนี่ย คนไทยจะใช้น้ำมันถูกลง เขาบอกว่าตอนนี้ คนไทยใช้น้ำมันแพง
ลงไปทางใต้นิดเดียวมาเลใช้น้ำมันถูกกว่าเราเยอะ
โครงสร้างของการขายน้ำมันภาษีน้ำมัน ของบ้านเราเนี่ยมีปัญหา เขาบอกว่า
น้ำมันพลังงานไทยเนี่ยมีการผูกขาด จากทุนผูกขาดจากฝ่ายโน้นฝ่ายนี้
มีทุนทางการเมืองเข้ามาด้วย ฉะนั้นชาวบ้านก็รับกรรมต้อง ใช้น้ำมันแพง
หน่อย ก็มีเสียงเรียกร้อง ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คุยกันอยู่เรื่องนี้
จนกระทั่งรัฐบาลต้องออกพรบฉบับหนึ่ง ชื่อพรบการปิโตรเลียม
พรบฉบับนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะนำไปสู่การปฏิรูปพลังงาน
วันนี้ท่านตั้งใจฟังหน่อยผมเชิญคนที่เขารู้เรื่องเขาเกี่ยวข้องกับ
เรื่องนี้ มาให้ข้อมูล กับพี่น้องประชาชนว่าเออ เรื่องน้ำมูกน้ำมัน
เรื่องพลังงานที่เขาเรียกร้องเนี่ยอะไรใช่อะไรไม่ใช่ เพราะบางทีใน
กระบวนการให้ข่าวให้ข้อมูลนั้นเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าจริงหรือ
เปล่า พอด้านนี้พูดเราก็บอกเอ๊ะไอ้ที่ด้านโน้นพูดมันไม่ใช่ ด้านโน้นพูด
ก็บอกด้านนี้พูดไม่หมด ตกลงมันคืออะไรแน่เอาวันนี้จะใช้ระยะเวลาไม่
นานหรอกครับเพื่อที่จะทำความเข้าใจกับประชาชนว่าเรื่องของการปฏิรูป
พลังงานเนี่ยเขากำลังจะทำอะไร และมันจะนำไปสู่อะไร ผมจะคุยกับคนที่
เคยเป็นข้าราชการประจำ อยู่กระทรวงพลังงานเคยเป็นรองปลัดเคยเป็น
อธิบดีแล้วเป็นประหลัดกระทรวงซึ่งเป็นตำแหน่งสูงสุดของข้าราชการประจำ
แล้วก็ไปเป็นสมาชิกสภาปฏิรูปประเทศสปทอยู่พักหนึ่งท่านคุรุจิตนาครทัพ
มาเป็นแขกเชิญของผมครับสวัสดีท่านครับ ครับเราไม่ สวัสดีครับคุณสุภาพ
คุยเรื่องยากนะ คุยเรื่องง่ายๆหน่อยว่าไอ้ที่เขา เรียกร้องหรืออยาก ครับผม
ให้มีการปฏิรูปพลังงานเนี่ย คืออะไรเขาอยากให้เป็นยังไง ครับผมก็คิดว่า
ประชาชนเนี่ยมีความตื่นตัวแล้วก็ข่าวสารก็รับรู้ได้ไวขึ้น เขาก็รู้สึกว่า อืม
ชีวิตส่วนตัวที่เขาสัมผัสกับเรื่องพลังงานเนี่ย เขาก็จะคุ้นเคยกับราคาน้ำมัน อืม
เพราะเขา ต้องเติมน้ำมันในรถเขา เขาจะคุ้นเคยกับไฟฟ้า เพราะ เขาต้องจ่ายค่า อืม ใช่ อ่า
ใหญ่เนี่ยพอพูดถึงเรื่องพลังงานเขาจะนึกถึงน้ำมันที่ปั๊ม ไฟฟ้าที่มิเตอร์ อ๋อ
ถูก ที่บ้านในครัว อ่า อ่าอ่า อืม แล้วแก๊สที่ที่ร้านซาปัวที่จะ ต้องไป ขนใส่ มอเตอร์ไซค์มาที่รถ
นะครับ แต่ที่มาของพลังงานเหล่านี้เนี่ยมันก็มีความละเอียดซับซ้อนพอสมควร แล้วมันก
มีต้นทุนของมันเอง แล้วพอ ค่าครองชีพที่สูงขึ้นไม่ใช่แต่เฉพาะเรื่องพลังงาน
เนี่ยก็ทำให้คนหันมาดูว่าเอ๊ะราคาพลังงานในบ้านเราเนี่ย มันเหมาะสมหรือยังมัน แพงไป อืม อืม
หรือเปล่า นี้คนที่ไม่เข้าใจหรือว่าอาจจะรับรู้ข้อมูลไม่หมดก็มองว่า ยังไงไง
มันก็ต้องถูกลงกว่านี้ได้ ราคาน้ำมันมันต้องถูกกว่านี้ ราคาค่าไฟก็ต้องถูกกว่านี้ อืม อืม
ถูก แต่บางทีคนจะอาจจะลืมนึกไปว่าเบื้องหลังของราคาน้ำมันกับเบื้องหลังของราคาไฟฟ้า
เบื้องหลังของราคาก๊าซหุงต้มเนี่ยมันมีที่มาที่ไปอย่างไร นะ ผมก็อยากจะเรียนคุณสุภาพให้เข้าใจง่าย อืม อืม
เอาง่ายๆเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดตอนผมเกษียณมาเกือบสองปีแล้วเนี่ย ประเทศไทยมีรายได้ประชาชาติประมาณสิบ สิบสองล้านล้านบาท อืม
ปีที่แล้วอาจจะเป็น สิบสาม ล้านล้านบาทแล้วก็ได้ผมยังไม่ได้เช็ค แต่ผมจำได้ว่า ปีที่ผมจะเกษียณเนี่ย บินค่าพลังงานของประเทศ
ประเทศไทยเนี่ยใช้พลังงานโดยรวมทุกชนิดขั้นสุดท้ายเนี่ยเทียบเท่าน้ำมันดิบประมาณ สองจุดสอง หรือ สองจุดสาม ล้านบาร์เรลต่อวัน
แต่ถ้าคิดเป็นมูลค่าเนี่ย มันประมาณสองล้านล้านบาท ท่านเอาสองล้านล้านบาท ไปหารด้วยสิบสองล้านล้านบาทเนี่ย ท่านก็จะได้มาประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่าอ่า อืม
เพราะฉะนั้น บิน บินบิน แปลว่า ผลิตผล คนในชาติเนี่ยทำมาหาได้เนี่ยนะ
ผลิตภัณฑ์มวลรวมของคนใน ชาติเนี่ย จ่ายเป็นค่าพลังงานประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เออ
และใน สิบหก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มากกว่าครึ่งประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องนำเข้า นะฮะ
เพราะฉะนั้นก็คือถ้าพูดโดยรวมก็คือ นำเข้า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สองล้านล้านเนี่ยมันก็ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง ล้านล้านบาท อืม
โดยเฉพาะน้ำมันนะน้ำมันที่เรามากลั่นแล้วเติมในรถยนต์เนี่ย เราต้องเอาเข้ามาเป็นน้ำมันดิบมากลั่นที่โรงกลั่นหกโรงที่มีอยู่ทั่วประเทศเนี่ย อืมอืมอืม
วันละ เก้าแสนถึงถึงหนึ่งล้านบาร์เรลต่อวันเนี่ย นะฮะ มัน มันเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำมันที่ประเทศไทยใช้อยู่เนี่ย มันมาจากต่างประเทศ เพราะฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้แล้วที่เราจะ ควบคุมราคาน้ำมันของเราให้ให้อยู่ไม่เหมือนประเทศอื่นเพราะว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เอืม อืมอืม รามาจากต่างประเทศมันต้องยึดโยงกับกลไกตลาด นี่คนก็สงสัยว่ายึดโยงกับกลไกตลาดนี่ อืม
โปร่งใสยังไงนะมันมันเก็บภาษียังไงทำไมประเทศมาเลเขาถูกกว่าเรา
สำหรับกองทุนน้ำมันที่เก็บเข้ากองทุน
เพื่อไว้ใช้พยุงราคาในยามราคาขยับขึ้น
แล้วมีผลกระทบต่อประชาชนเนี่ย
มันก็เป็นหลักการที่มีมาตั้งแต่ไม่ใช่รัฐบาลนี้
จริงๆมีตั้งแต่มาตั้งแต่รัฐบาลนายสัญญาธรรมศักดิ์
หรือจอมพลถนอมกิติขจรนู่น
อันนี้ไว้ เพื่อไป ชดเชยคนเขาออกแบบ
คือ คนออกแบบว่า ราคาน้ำมันถูกเก็บเงินเข้ากองทุนอ่า เข้าใจอ่า

เนี่ย เอานี้มาเป็นเหมือนกองทุนกันชนเอาไม้

มันก็เก็บจากผู้ใช้น้ำมันมาในปัจจุบัน

คือถ้าฟังจากท่านประหลัดว่าเนี่ยนะ
ยังไงยังไงโครงสร้างการบริหารน้ำมันบ้านเรา
ก็ต้องยึดเยิงอยู่อย่างนี้

แล้วทำไมทางฝ่ายที่เขาเรียกร้องเขาบอก
ปตทมีกำไรเยอะ

ที่ให้คนไทยเนี่ย
ไม่ต้องใช้น้ำมัน แพงเท่านี้อะอันเนี้ย
อันนี้ทางฝ่ายภาครัฐมีคำอธิบายเขาไหม
ครับผมคิดว่าวิธีที่ดีที่สุดเนี่ย

ก็คือให้มีผู้แข่งขันหลายราย อื
อืม เมื่อมีตลาดมีการแข่งขันแบบเสรีเนี่ย
มันก็จะไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบซึ่งกันและกัน
ก็แข่งกันในเรื่องของการบริการ ฮะ
ปัจจุบันเนี่ยเท่าที่ผมจำได้เนี่ย
มีผู้ค้าน้ำมันที่จด ทะเบียนตามกฎหมายกับกรมธุรกิจพลังงานเนี่ย
ที่สามารถจะนำเข้าน้ำมันได้และค้าน้ำมันได้เนี่ย ฮะ
มากกว่า สี่สิบ หรือ ห้าสิบ ราย นะมันไม่ใช่มีอยู่เจ้าเดียวนะฮะแปลว่ามีการแข่งขันอยู่แล้ว
แต่ปั๊มน้ำมันที่คนเห็นโดยทั่วไปเนี่ย
มันก็ยังมีอย่างน้อย ห้าหก ยี่ห้อ นะครับ อืม
ท่านไม่ชอบยี่ห้อนี้ก็ไปเติมยี่ห้อนี้
ยี่ห้อนี้เขาอาจจะเติมหัวเชื้อให้รถวิ่งวิ่งได้แรงขึ้นหรืออะไร

วิธีที่ดีที่สุดก็คือ ให้มีการแข่งขันกันเสรี ฮะ
ทีนี้ปตทที่ท่านบอกกำไรมากมายเนี่ยนะฮะ

แต่ผมว่าเราควรจะไปดูว่ากำไรที่เขาว่ามากมาย เนี่ยเขา มาจากส่วนไหน

มาจากเรื่องธุรกิจขายน้ำมันขายปลีก

แล้ว วิธี ที่ดีที่คือรัฐเนี่ย อ่า อ่า
ต้องการให้ปตทไม่ใช่ในสมัยนี้นะ
ในสมัยเมื่อ ยี่สิบ ปีมาแล้วเนี่ย

แล้วก็ไม่ต้องพึ่งพางบประมาณสนับสนุนจากรัฐอีกต่อไป
เพราะรัฐต้องมีใช้งบประมาณไปทำเรื่องสำคัญอื่น
ก็คือให้เงินมาก้อนหนึ่งคุณต้องเลี้ยงตัวเองได้
ก็ทำธุรกิจทำธุรกิจก็ต้องไม่ขาดทุน
ต้อง พออยู่ได้ แล้วต้องบริหารจัดการให้ดีอืมอืม
เราคงไม่ต้องการเห็นปตทแปรรูปไปแล้วขาดทุน
แล้วเราก็ต้องไปอุ้มตั้งงบ ประมาณอุ้มเหมือนกับ รัฐวิสาหกิจบางอันที่ขาดทุนตลอดนะ อืมอืมอืมอืม
เราน่าจะภูมิใจที่บอกเออเขาสามารถเลี้ยงตัวเองได้

ขณะเดียวกันเขาต้องแข่งขันกับเอกชนรายอื่นด้วย
ถ้าเขาบริการไม่ดีเนี่ยคุณก็ไม่ ผู้บริโภคตัดสินใจได้เลยวันนี้อยากจะเข้าปั๊มนี้
วันนี้อยากจะเข้าปั๊มเพราะว่าบริการดีราคาดีหรือไม่ อืม

ทีนี้อีกประเด็นหนึ่งที่เขาเรียกร้องกันนะ

๊าซธรรมชาติอยู่ใต้แผ่นดินเราอยู่ใต้ทะเลเราเนี่ย
แต่ว่าเนื่องจากว่าช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมาตั้งแต่ค้นพบสมัยพลเอกเปรม
เราก็ใช้วิธีการให้สัมปทาน
บริษัทใหญ่ทางด้านพลังงานต่างประเทศก็มาได้สัมปทาน
ก็ดูดเอาทรัพยากรของเราเข้ามา
คนไทยเองแท้เนี่ย เขาตั้งคำถามว่าเฮ้ยวิธีการนี้
บริษัทเขาร่ำรวยใหญ่โตแต่เราคนไทยเองก็มาใช้สินทรัพย์ที่อยู่ใต้แผ่นดินไทยเนี่ย
ในราคาแพงเขาก็เลยเรียกร้องให้มีการปฏิรูปพลังงาน

เพื่อที่จะให้มีการแข่งขันอะไรต่ออะไรเนี่ย
จุดนี้ ท่านประหลัดคิดว่า ถ้ามองกันโดยความเป็นธรรมแล้วมันควรจะเป็นยังไง
ผมอยากจะเรียนคุณสุภาพและท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับว่า
พระราชบัญญัติปิโตรเลียมที่คุณสุภาพพูดถึงเนี่ย
ซึ่งเป็นกติกาหลักในการให้สิทธิ์สำรวจและผลิตปิโตรเลียม
ถูกต้องใช้ระบบสัมปทานมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่
แต่ต้องเข้าใจว่าเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่เนี่ย
ประเทศไทยเราคนไทยเรายังไม่รู้เลยว่าประเทศเรามีน้ำมันหรือมีก๊าซ
นะครับ เพราะฉะนั้นระบบนี้ออกแบบมาเพื่อว่า
ถ้ารัฐทำเองเนี่ยคงไปไม่รอดอะ รัฐจะไปสำรวจโดยไม่ตั้งงบประมาณไปขุด เจาะแล้วไม่เจอแล้ว อืมอืม
เงิน สองพัน ล้านหายไปเฉยๆนี่ โดนสตงตรวจแน่เลย เออ เออ
มา สำรวจ อืม โอน ความเสี่ยงให้เอกชนไปว่าคุณมาสำรวจนะ
ถ้าไม่เจอก็ม้วนเสือกลับบ้านไป
ถ้าเจอนะผมมีกติกาอย่างนี้นะคุณต้องแบ่งประโยชน์ให้รัฐอย่างนี้ อ่าฮะ
จ่ายเป็นค่าภาคหลวงจ่ายเป็น ภาษีอะไรต่างๆอ่าฮะ

ยังมีภาษีแวดภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาที่เป็นลูกจ้าง
มันก็รวมอยู่ในนั้นเนี่ยนะครับ
ทีนี้ประเทศไทยเรามาผ่านมา สี่สิบ ปี
ผ่านยุคโชติช่วงชัชวาลที่ พลเอกเปรมเปิดวาล์วแก๊สที่ระยองฮะฮะ
ก๊าซธรรมชาติทำให้จังหวัดระยองและภาคตะวันออกของเรา
ประโยชน์ของก๊าซธรรมชาติเนี่ยไม่ใช่ประโยชน์แค่ว่า
เอาไปผลิตไฟอย่างเดียวมันสร้างอุตสาหกรรมต่อเนื่องได้
ทีนี้คนก็มาดูว่าพอคนพบก๊าซแล้วเนี่ย
ก็เลยมองว่าเฮ้ยก๊าซธรรมชาติเนี่ยเราน่าจะได้ประโยชน์มากกว่านี้
ในเรื่องของภาษีค่าภาคหลวง นะเพราะฉะนั้นการปฏิรูปที่คนบางคนคิด อ่า
ก็ไปมองว่าประเทศข้างเคียงเนี่ยเขาใช้ระบบสัญญาแบ่งปันผลผลิต
เราน่าจะเรียนแบบเขาไหมแล้วเราจะทำยังไงนะฮะโดยจะต้องให้ได้มากกว่า
แต่ผมอยากจะเรียนว่าในที่สุดเนี่ย รัฐต้องตัดสินใจว่าเราจะรับความเสี่ยง
ที่จะให้คนมาสำรวจโดยเขาเอาลงทุนทั้งหมดต่อไปหรือไม่
ขณะเดียวกันระบบใหม่ที่เข้ามาเนี่ยมันจะให้ผลประโยชน์กับรัฐได้ดีกว่าระบบเดิมหรือเปล่า
เรา ก็ต้องตอบโจทย์ตรงนี้ให้ ได้การจะตอบโจทย์ตรงนี้ได้อืมอืม
ก็ต้องมีการศึกษาวิเคราะห์เปรียบเทียบ แล้วก็ดูอะไรเหมาะสมกับประเทศไทยที่สุด
ฉะนั้นที่เขาผ่านพรบ ปิโตรเลียมเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา
ก็เพื่อเปิดช่องว่าแทนที่จะต่อสัมปทานหรือไม่ต่อเนี่ยนะอีก สี่ห้า ปีเนี่ยนะ
เปิดช่องให้มีการอะไรอะ เปลี่ยนวิธีการได้ อย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เช่นจ้างบริหาร ขุดได้เท่าไหร่แล้วมาแบ่งปันผลประโยชน์กัน
หรือไม่ก็ใช้ระบบสัมปทานอย่างเดิมนี่คือหัวใจที่เขาเถียงกันในสภาใช่ไหมครับ
ครับ คือผมเรียนว่าในสมัยของรัฐบาลชุดปัจจุบันพลเอกประยุทธ์เนี่ย
ท่านก็เป็นคนรับฟังข้อเรียกร้องต่างๆนะฮะ
เดิมรัฐบาลของท่านเนี่ยมองเห็นปัญหาด้านพลังงานว่า
ก๊าซธรรมชาติบ้านเราเนี่ย มันไม่ได้มีเยอะแล้วมัน ก็น้อยลงทุกวัน อืม
ท่านก็คิดว่าจำเป็นต้องเปิดให้คนเนี่ยมาลองสำรวจดู
กฎหมายปัจจุบันเนี่ยจริงๆก็มีกลไกที่รัดกุมเพียงพอในเรื่องของระบบสัมปทานนะ
ที่จะเปิดได้ แต่ก็ยังมีคนส่วนหนึ่งไม่ไว้ใจว่าระบบนี้ดีจริง อ๋อ
ก็เรียกร้องให้ใช้ระบบเหมือนมาเลเซียหรืออินโดนีเซียหรือตะวันออกกลาง
ท่านก็โอนอ่อนผ่อนตามเออให้แก้ให้แก้ให้เปิด ช่องว่าเราจะมีทั้งสามระบบ อืม
ให้รัฐบาลตัดสินใจว่าพื้นที่นี้เหมาะกับระบบนี้พื้นที่ไม่กับระบบนี้
เพื่อสามารถจะลองลองดูได้ว่า ถ้าคนมา ขอขอในระบบนี้จะจะจะดี ไหมจะ work ไหมจะอืมอืม
คนจะ นั่นไหม อันเนี้ยก็คือพรบปิโตรเลียมกับพรบภาษีเงินได้ปิโตรเลียม อืม อืม
เอาล่ะทีนี้มีประเด็นร้อนอีกหนึ่งประเด็น
แต่ว่าสุดท้ายขึ้นมาก็คือว่าหาทางออกโดยให้เป็นข้อสังเกตไว้
ภายในหนึ่งปีก็เรียกว่ายังไม่ตั้งตอนนี้
อันนี้มันคืออะไรมันมีข้อดีข้อเสียยังไง
เดี๋ยวพักสักครู่กลับมาคุยกับอดีตปลัดกระทรวงพลังงานครับ
ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเรื่องบรรษัทน้ำมันแห่งชาติเป็นประเด็นใหญ่
คำว่าบรรษัทก็คือบริษัทนี่แหละครับ
แต่ถ้าเป็นบริษัทเป็นบริษัทของรัฐ
เขาก็เรียกว่าบรรษัทของเอกชนก็เรียกว่าบริษัท
คำเดียวกัน บรรษัทแห่งชาติเนี่ย
ที่เขาโตเถียงกันเขาบอกอีกฝ่ายหนึ่งบอกว่ามีแล้วดี
มีประโยชน์อีกฝ่ายหนึ่งบอกว่าอย่าเพิ่งมี
เดี๋ยวจะเป็นเครื่องมือของ ทุนนิยมอะไรต่ออะไรก็ไม่รู้
สุดท้ายขึ้นมาคนก็งงว่าเอ๊ะ ตกลง บรรษัทแห่งชาติเนี่ย
มันดีหรือไม่ดีท่านประหลัด
ครับ ก่อนที่จะตอบคำถามคุณสุภาพเนี่ย
ผมอยากจะเรียน ให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจว่าฝ่ายที่เรียกร้องเรื่องบรรษัทน้ำมันแห่งชาติเนี่ย
เขามีมุมมองว่ายังไง เขามีมุมมองว่ายังไง
เขามีมุมมองว่า ระบบสัมปทานปิโตรเลียมที่อยู่ในพระราชบัญญัติปิโตรเลียมปัจจุบันเนี่ย
ไม่เหมาะสมและเพียงพอกับสภาพ ศักยภาพปิโตรเลียมที่เรามีอยู่ในปัจจุบัน
เขาคิดว่าถ้าใช้ระบบแบ่งปันผลผลิตแล้วเนี่ยจะทำให้รัฐได้ประโยชน์มากกว่า อืม
คืออาจจะได้รายได้มากกว่า อาจจะได้ส่วนแบ่งน้ำมันหรือก๊าซมาขายเอง ฮะ
แล้วถ้าขายเองเนี่ยก็อาจจะขายในราคาถูกได้
จะช่วยให้ประเทศชาติมีต้นทุนราคาพลังงานกับประชาชนลดลง เขาเชื่ออย่างนี้
อืม อืม นะ แล้วเขาก็คิดว่าถ้าเปลี่ยนไปใช้ระบบสัญญาแบ่งปันผลผลิตเนี่ย
มันก็ควรจะมีองค์กรอะไรสักองค์กรเนี่ย ที่จะได้มารับ รับ โอนส่วนของการเป็นเจ้าของน้ำมันที่จะเป็นของรัฐเนี่ย มาคอยควบคุมอ่า
เพื่อจะได้เอาไปบริหารจัดการเอง ไม่ใช่กระทรวงพลังงานไม่ใช่ปตท ไม่ใช่ เป็น
เป็นองค์กรหนึ่งซึ่งจะ สังกัดอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที นะครับ อืมอ่าฮะ
พูดง่ายๆเคยเป็นอาณานิคมแล้วพอเป็นเอกราชแล้วเผอิญประเทศนั้นเขามีทรัพยากรมากเนี่ย
เขาก็คิดว่าควรจะมีบริษัทจัดการของตนเอง แรกเริ่มเดิมทีเนี่ย
เขาก็ตั้งขึ้นมาแล้วก็ให้บริษัทนี้ ทำหน้าที่บริหารจัดการทรัพยากร
คือสิทธิในการสำรวจและผลิตเนี่ยใครจะมาสำรวจผลิตในประเทศ
ต้องไปขอจากบริษัทนี้ บริษัท นี้ก็จะจัดสรรให้ว่าไปสำรวจตรงนี้เป็นของใคร อืม
เขาเรียกว่าสัญญาแบ่งปันผลผลิตโดยคิดว่าทุกอย่างเป็นของฉันนะ
แต่คุณรับความเสี่ยงไปทั้งหมดคุณเอาตังมาลงทุนเหมือน
เหมือนสัมปทานเนี่ย แต่ว่าถ้าเจอเนี่ย ฉันถือว่าเป็นของฉันแล้วฉันแบ่งให้คุณ
แทนที่จะจะเจอแล้ว คุณขายแล้วก็แบ่งให้ฉัน ซึ่งจริงๆเนี่ยมันเป็นการเรียกขนานนามอะ
ถ้าเราออกแบบให้สัมปทานเก็บภาษีเยอะๆเก็บค่าพักหลวงเยอะ
เอ่อก็ควรจะมีองค์กรมาบริหารจัดการ อ๋อ
เขาก็เลยเรียกร้องให้ตั้งองค์กร นี้ แต่ รัฐบาล ของท่านนายกเนี่ย
ท่านก็ใช้เวลาร่างเรื่องนี้มาปีกว่าเกือบสองปีนะฮะ ผ่านครม.สองครั้ง
เข้าไปที่คณะกรรมการกฤษฎีกา ท่านก็เห็นว่าอ้าวโอเค
แล้วก็เพิ่มตามข้อเรียกร้องอีกมีสัญญาจ้างสำรวจและผลิตอีกนะฮะ อืม
เพราะว่าองค์กรกำกับดูแลคือกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติเนี่ย
สามารถทำหน้าที่นี้ได้อยู่แล้ว นะฮะ อืม อืม
แล้วบรรษัทน้ำมันแห่งชาติในประเทศไทยมันก็มีอยู่แล้ว คือป อืม
ท ถ้าถ้าจะพูดถึงเรื่องสำรวจและผลิตก็คือบริษัทปตท สำรวจและผลิตปิโตรเลียม ปตทสผ. คือปต ทเออ ส ผอืม
แล้วประเทศไทยเนี่ย บรรษัทน้ำมันแห่งชาติมันได้ก้าวหน้า
ไปจนถึงแบ่งอำนาจหน้าที่โครงสร้างชัดเจนนะฮะ อืม
คือธรรมาภิบาลในภาครัฐเนี่ย เราควรจะแยกหน้าที่กันระหว่างผู้กำกับ
ผู้กำหนดนโยบาย ผู้กำกับดูแลให้เป็นไปตามกติกาเรื่องการสำรวจเรื่องความปลอดภัยเรื่องต่างๆนะ
แล้วก็ผู้ดำเนินงานที่ต้องไปลงทุน อืม
ประเทศไทยเราในธุรกิจสำรวจและผลิตปิโตรเลียมเนี่ยเรามีกระทรวงพลังงาน
เรามีคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติ เรามีคณะรัฐมนตรีที่จะกำหนดนโยบายว่า อืม
อะพื้นที่ตรงนี้ฉันจะเปิดให้สัมปทานแล้วนะจะเก็บค่าภาคหลวงเท่านี้
จะเก็บภาษีเท่านี้ หรือจะใช้ระบบ พี เอส ซี ระบบสัมปทานนี่กำหนดนโยบาย
พอให้สิทธิ์ไปแล้วไม่ว่าจะเป็นสัมปทาน พี เอส ซี เนี่ย
ก็จะมีหน่วยงานมาดูว่าอ้าวคุณต้องดูแลเรื่องความปลอดภัย
คุณต้องไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม คุณต้อง รายงานผลอย่างเข้มงวด
คุณต้องไปตรวจว่าไม่ทำความเดือดร้อนให้ใครแล้ว ส่งค่าภาคหลวง
ส่งอะไรเต็มเม็ดเต็มหน่วยตามที่กำหนดไว้ในสัญญา อืม
หน่วยงานนี้เขาเรียกหน่วยงานกำกับดูแล ซึ่งเรา มีกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติ ครับอื
รับผิดชอบพระราชบัญญัติปิโตรเลียมอยู่แล้ว อืม
แล้วในส่วนของการสำรวจผลิตเราก็มีปตทสผซึ่ง มารับสัมปทานแข่งกับคนอื่นอืม
การมีแบบนี้มันทำให้เกิดประสิทธิภาพ มันก็ไม่เกิดประสิทธิภาพว่ามีการ check and balance นะฮะ
คือถ้าฟังอย่างนี้ก็แปลว่า เสียงเรียกร้องที่จะให้มีการปฏิรูปพลังงาน ยาวต่อเนื่องมา
ถ้าฟังที่ท่านอดีตประหลัดอธิบายเนี่ย ไม่ต้องทำอะไรแล้ว
เรามีโครงสร้างที่ดีเพียงพอแล้วเพียงแต่กฎหมายที่ออกมาเนี่ย
เพื่อเปิดโอกาสให้เราไปดำเนินการระหว่างเรากับบริษัทที่รับสัมปทานเดิม
ได้มีช่องทางที่จะบริหารจัดการให้มันเป็นประโยชน์กับประเทศไทย
เปิดทางเลือกให้มากขึ้นเท่านั้นเองก็ แปลว่าเสียงเรียกร้องให้ปฏิรูปพลังงานเนี่ย สำหรับ
มันมันไม่ควรจะ ไม่ควรจะมีแล้วเหรอ คือผมคิดว่าการมีส่วนร่วมติดตามและตรวจสอบเนี่ย
มันยังต้องมีต่อไปอย่างต่อเนื่อง แล้วผมขอแก้นิดนึงว่า ไม่ได้แก้กฎหมายนี้เพื่อผู้รับสัมปทานรายเดิมนะ อืม อ่า อ่า
แก้กฎหมายนี้เพื่อมองไปในอนาคตว่า ประเทศไทยเราเนี่ยแหล่งปิโตรเลียมเราลดลงทุกวัน
กำลัง ผลิตเราลดลงทุกวัน เราจำเป็นต้องพยายามหาแหล่งใหม่มาเติมเต็มเพื่อ เพื่อ อ่าฮะอ่าฮะ อืม
เราจะได้นำ เข้าน้อย ลง นะฮะไม่งั้นเราก็บินค่าน้ำค่าไฟเราก็ต้องไปจ่ายต่างประเทศหมด อืม อืมอืมอืม
ไม่มีอะไรตกอยู่ในประเทศเลยนะฮะทีนี้การจะสำรวจ ผลิตต่อไปในอนาคต
รวมทั้งการประมูลแหล่งก๊าซที่จะสัมปทานสิ้นสุดในปี หกห้า เนี่ย
ซึ่งคณะรัฐมนตรีมีมติมาแล้วต้องเปิดประมูลหาผู้ประกอบ การราย ใหม่เนี่ย อืมอืมอืม
มันต้องมีกติการองรับ ไม่งั้น ไม่มีความ มั่นใจครับ ซึ่ง กติกานี้ก็จะบอกว่าอ้าวรัฐบาลไปพิจารณาดูนะว่าจะเปิด ให้สิทธิ์รอบใหม่ที่เรียกว่ารอบ ยี่สิบเอ็ด หรือจะประมูลแหล่งก๊าซเก่าเนี่ยจะใช้ระบบไหน นะฮะจะใช้ระบบไหน ก็ คือกฎหมายฉบับนี้ก็คือกฎหมาย ฉบับนี้
ซึ่งกติกานี้มันก็จะทำให้ประเทศเดินหน้าต่อไปด้านพลังงานนะครับ อืม
แต่การจะมีบรรษัทพลังงานแห่งชาติเนี่ย
ซึ่งเมื่อวันพฤหัสสนชเขาก็ได้มีมติไปแล้วว่าเออ
มาตรานี้ไม่เอาเอาออกเป็นข้อสังเกตไปศึกษาให้รอบคอบโดยละเอียดว่า
เราจะมีเนี่ยมีเพื่ออะไรมีไปทำไมแล้วมีอย่างไร
มีแล้วเกิดประโยชน์จริงหรือเปล่า องค์กรที่มีอยู่ทำไม่ได้หรืออย่างไร
แต่ขณะเดียวกันพรบที่ออกมาเนี่ย มันก็จะช่วยให้ ส่วนหนึ่งของ
นโยบายพลังงานของรัฐในเรื่องของปิโตรเลียมเนี่ยเดินหน้าไปได้นะ
เพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยเราจะต้องนำเข้าปิโตรเลียมมากขึ้น
ไม่ใช่เฉพาะน้ำมันอย่างเดียวนะก๊าซธรรมชาติก็นำเข้า
เราเคยมีก๊าซธรรมชาติผลิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้เอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
เมื่อ สิบห้า ปีก่อนเราไม่พอใช้เราเริ่มนำเข้าจากพม่า
ตอนนี้จากพม่าเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว แล้วตอนนี้พม่าเขาก็จะจะใช้พลังงานบ้างแล้ว อืม
เขาก็จะพัฒนาประเทศ เราก็คงซื้อจากเขาเพิ่มไม่ได้ มีแต่จะน้อยลง
ตอนนี้นำเข้าปีละสามล้านตันแล้ว แล้วก็คงจะเพิ่มเป็นสิบล้านตันไปเรื่อยๆ
ถ้าเรายังแหล่งผลิตในประเทศยังลดลงอย่างนี้
เพราะฉะนั้นประเทศไทยเรามีความเสี่ยงเรื่องความมั่นคงของแหล่งปิโตรเลียมที่มันจะมีลดน้อยลง
เราต้องพยายามทุกวิถีทางที่จะแสวงหาแหล่งใหม่ แม้จะมีโอกาสน้อยก็ต้องพยายาม
เพราะแหล่งก๊าซแหล่งน้ำมันถ้าเจอในประเทศเนี่ย
อย่างน้อยเรายังได้ภาษียังได้ส่วนแบ่งยังได้ กำไรส่วนแบ่งกำไรเข้ามา
แต่ถ้าเรานำเข้าจากต่างประเทศเนี่ยทุกบาททุกดอลลาร์ที่เราซื้อมันไปเป็นภาษีของประเทศอื่นหมด ครับ
ท่านผู้ชมครับเรื่องที่สนทนากันวันนี้ อาจไม่สนุกนักหรอกไม่ใช่เรื่องเผ็ดร้อนอะไร
ผมเห็นว่า เรื่องของพลังงาน ที่เรียกร้องให้มีการปฏิรูปกันมามีการออกดีเบตมีการพูดกันไปพูดกันมาให้ข้อมูลตรงกันบ้างไม่ตรงกันบ้าง
ประชาชนเวียนหัวครับ ฉะนั้นวันนี้ ท่านได้ฟังคำอธิบาย จากอดีตปลัดกระทรวง
เอาฝ่ายที่โต้แย้งอาจจะบอกว่า ข้อมูลไม่ตรง อยากจะมาขอให้ข้อมูลโดยเหตุและผลเอายินดีครับยินดี
แต่ผมคิดว่านี่คือเรื่องที่คนไทย ต้องฟัง คนไทยจะต้องเรียนรู้ไปด้วยกันรับรู้ไปด้วยกันไม่งั้น
ทางโน้นพูดทีทางนี้พูดทีอย่างที่ว่านั่นแหละเวียนหัวว่าไม่รู้มันคืออะไรอย่างน้อยวันนี้สองเรื่องที่คิดว่าได้ฟังคำอธิบายก็คือว่า
ที่เขาบอกว่าถ้าปฏิรูปแล้ว ราคาน้ำมันจะถูกลงอย่างนั้นอย่างนี้อ้าวได้ฟังเหตุผล
ที่เกี่ยวข้อง หลายส่วนทั้งกรมพลังงานเชื้อเพลิง
ในภาพรวมเนี่ยเขาก็ดูเรื่องนี้อยู่
ฉะนั้นวันนี้เป็นการให้ข้อมูลที่ผมคิดว่าเป็นการให้ข้อมูลที่

และนี่คือขีดเส้นใต้วันอาทิตย์นี้
ขอบคุณอดีตประหลัดกระทรวงพลังงาน
ท่านคุรุจิตนาคอนทัพที่มาเป็นแขกเชิญของเราขอบพระคุณนะครับ

ท่านปลัดกับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ